ปลาทูแม่กรองครับ

ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญา
เพื่อให้รู้ว่านี่ของดีของเด็ดจากสมุทรสงคราม
ของดีนะคุณผู้ชมปลาทูแม่กองเนี่ยบอกให้
บอกเลยว่าเป็นของถิ่นที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว
แล้วปัจจุบันอันนี้ต้องยอมรับนะปลาทูแม่กองของแท้
หายากนะจ๊ะใช่เดี๋ยวนี้มันหายากจริง
ใช่แล้วตัวเขาต้องแบบนี้นะใช่เนี่ยไซส์อะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเมื่อได้รับการจดทะเบียนแบบนี้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวราคามันจะดีขึ้นและได้รับการอนุรักษ์ดูแลดีกว่าเดิม
เรื่องของการขยายพงขยายพันธุ์ก็ว่ากันไป
ไปถามท่านนี้ฮะคุณสัมพันธ์พงพันนาคูณอดีต
ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ย
เลยปลาทูแม่กองเนี่ยเป็นที่รู้จักมาอย่างยาวนาน
อันนี้ก็คงจะทราบกันอยู่ดีนี่อัดใส่เข่งแบบนี้
มันถึงได้งอคอมันถึงได้หักไง

จริงเขาบอกว่าที่นี่นะครับเมื่อเอาปลาทูไปนึ่งแล้วเนี่ยโอ้โห
บอกเลยว่าเราไปรับประทานนะนะไม่ว่าจะทอดหรือจะทำอะไรก็ตามเนี่ย
เนื้อเนี่ยมันจะละเอียดนุ่มเนื้อแน่นคือมันจะนุ่มแต่มีความแน่นอยู่ในนั้น
แล้วที่สำคัญมันจะมีความหอมหอมและมันกว่าปลาทูชนิดอื่น
และเมื่อมาใส่เข่งแบบนี้นะอย่างที่บอกหน้างอคอหักนั่นคือเอกลักษณ์ของเขา
ซึ่งเอาจริงตอนมันมีชีวิตอยู่มันไม่ได้หน้าหน้างอคอหักอย่างนี้นะ

ถูกต้องแล้วล่ะครับนอกจากนี้อะเดี๋ยวทางจังหวัดเนี่ย
เขาจะมีการโปรโมทเรื่องราวของปลาทูแม่กองผ่านการจัดงาน
เทศกาลกินปลาทูของดีเมืองแม่กรองเขาบอกว่าจัดมาทุกปีแล้ว
นี่เขายาวนานมาถึงยี่สิบสี่ปีแล้วนะ
ปีนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่แปดถึงสิบเจ็ดธันวาคมนี้อาจจะยาวนานรอนิดหนึ่งคุณผู้ชม
แต่ไม่ต้องรองานก็ได้คุณไปหารับประทานเอาปลาทูแม่กองของดี
แล้วที่สำคัญถ้าถามผมว่าปลาทูเนี่ยเอามาทำเมนูไหนถ้าตัวผมนะที่ชื่นชอบเลยนะ
ต้มยำปลาทูและเป็นปลาทูแม่กองเนี่ยเด็ดมากหรือ
ชอบปลาทูทอดเลยอะ ปลาทูทอดก็ได้หรืออีกหนึ่งเมนูอันนี้หาทานยากหน่อย
ต้มส้มปลาทู ใช่เลย น่ากินทุกเมนูจริง ใช่ ใช่ไหม มันอร่อยดีมีประโยชน์จริงๆ